ปีนี้พลเอกเปรมนะครับได้ให้โอวาทขอให้นายกนำความสุขกลับมาให้คนไทยตามสัญญา
และให้ใช้ความจริงใจที่มีต่อประชาชนเพื่อเพิ่มกองหนุนที่หายไปให้กลับคืนมา
ท่านว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ตู่ใช้กองหนุนไปเกือบหมดแล้ว แทบจะไม่มีกองหนุนเหลืออยู่แล้ว
แต่ว่า ถ้าเราสามารถ แสดงให้เห็นถึง ความปรารถนาดีของเรา ที่มีต่อประชาชนชาวไทย
กองหนุนจะมาเอง จะมีกองหนุนมาเอง
เพราะฉะนั้นขอให้ดำรงความมุ่งหมาย และ เพิ่มเติมกองหนุน ให้มากขึ้นให้ได้
ตู่ทำได้ พวกเราก็ทำได้

ข้อสำคัญที่สุดก็คือ
ประพฤติตนเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับชาวไทย
ว่าคนไทยที่ดีคือยังไง

มีความสำเร็จ
ในการที่จะนำพาชาติบ้านเมืองของเรา
มอบความสุขให้คนไทยให้จบได้

เนี่ยค่ะท่านก็พูด
ยังมีนัยยะให้เราได้คิดตาม

ก็หลังจากนำกระเช้าเข้าอวยพรรับพรปีใหม่จากพลเอกเปรม
นายกรัฐมนตรีก็แนะนำรัฐมนตรีที่มาร่วมอวยพรในวันนี้ว่า
แต่ละคนทำงานรับผิดชอบด้านไหนอะไรยังไง
กำลังทำงานสำคัญอะไรอยู่บ้าง
ซึ่งพลเอกเปรมก็ให้กำลังใจรัฐมนตรีแต่ละคนให้ทำงานประสบความสำเร็จ
แล้วก็ถามอาการเจ็บข้อมือของพลเอกประวิทย์ด้วยนะคะ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าพลเอกประวิทย์นิ้วล็อก

พลเอกเปรมก็เลยบอกว่าขอให้หายเร็ว
แล้วก็พูดด้วยว่าปีนี้เหนื่อยหน่อยนะ

ก็ก่อนที่จะเดินทางไปที่บ้านศรีสาวเทเวศกันนะครับ
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ก็ได้นำคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผู้นำเหล่าทัพ
เข้าไปอวยพรปีใหม่ให้กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณที่มูลนิธิป่ารอยต่อนะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์บอกว่าก็อวยพรให้พลเอกประวิทย์มีสุขภาพแข็งแรง
มีกำลังกายกำลังใจให้เข้มแข็งในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
และเราได้สัญญากันไว้ว่าจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่หน้าบ้านสี่เสาเทเวศของพลเอกเปรมในช่วงเช้านะครับ
นี่ฮะ มีหนึ่งในแนวร่วมนปชชื่อว่านายเอกชัยหงกังวานเนี่ย
พอรู้ว่าบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์จะเดินทางมาด้วยเนี่ย
ก็พยายามจะไปดักรอเพื่อจะเอาของขวัญปีใหม่เป็นนาฬิกาที่ตัวเองใส่อยู่
เหมือนกับต้องการแสดงสัญลักษณ์เรื่องนาฬิการูของท่าน
บอกท่านชอบนาฬิกาไม่ใช่เหรอจะเอานาฬิกามาให้เป็นของขวัญ
ก็ตำรวจก็ควบคุมตัวไปนะครับแต่ว่าล่าสุดทางตำรวจบอกว่า